อีกหนึ่งเรื่องที่เราเกริ่นกันไว้เรื่องของประเด็นดราม่า
แล้วก็โชว์บัตรกันอย่างแบบสบายใจเฉิบ
คำถามคือเอาเหมาะสมหรือเปล่า
เอาเงินจากบัตรนี้มันควรจะใช้อย่างอื่นดีไหม

อะไรแบบนี้นะครับเอาไปดูหน่อยเป็นภาพบัตรคนจนหลายใบนะครับ
เป็นภาพบัตรคนจนหลายใบและผู้ชายสามคนคนหนึ่งกำลังทำท่ากดเงินที่ตู้
และเพื่อนอีกสองคนนะฮะก็ชูขวดเบียร์พร้อมกับติดแฮสแท็กบัตรคนจนจิบเบียร์เย็นๆ
นะฮะแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะฮะว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็มีอีกหลายกรณีที่มีการกดเงินเอาเงินไปใช้ในสิ่งที่ไม่เหมาะสม
ไม่ใช่ประโยชน์ของการดำรงชีวิตซึ่งชาวเน็ตก็ลงความเห็นว่า
มันควรจะมีการตรวจสอบอย่างเคร่งคัดหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้นี่มันมีภาพอีกภาพหนึ่งเนี่ยห้าร้อยได้เบียร์รังหนึ่ง
แม่ก็เขียนซะอย่างนี้แล้วเขาจะให้ดีไหมเนี่ยบัตรนี้นะ
คือเป็นผัวเมียคู่นึงค่ะฝ่ายเมียเนี่ยนะเขียนข้อความบอก
เห็นเขากดกันเดี๋ยวไปกดบ้างดีกว่าห้าร้อยบาทจะเอามาเล่นไพ่
นายกดูข่าวนี้อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่นายกบอกว่า
เดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบอย่างเข้มงวดอีกครั้งหนึ่ง เราถือบัตรคนจนอย่ายุ่งกับเราเลย
เออเราถือบัตรคนจนนะอย่ายุ่งกับเรา ซึ่ง มัน ซื้อข้าวสารไหมล่ะ
ซึ่งรายที่บอกว่าจะกดเงินไปเล่นไพ่กับกินหมูกระทะเนี่ย

ประเด็นคือก็ไปโพสต์บัตรตัวเองมันเห็นหน้าด้วยไง
มันเห็นหน้าลงในเฟซบุ๊คเลยว่าบัตรอะไรเลขที่อะไรชื่ออะไร
เขาโพสต์ตอบนะพอชาวเน็ตเข้าไปด่ายับ

คุณอายุเท่าไหร่คะใช้คำว่าคึกขนองเนี่ยอืม

ขอโทษทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยค่ะ

ต่อไปนี้โพสต์อะไรจะคิดก่อนทำทุกครั้งค่ะ
รับว่ารู้เท่าไม่ถึงการค่ะ

ไม่ใช่ว่าคิดอะไรปุ๊บอยากจะพิมพ์ก็พิมพ์ได้นะคุณ
กระแสสังคมเดี๋ยวนี้มันรุนแรง

มีคนเอาเรื่องนี้ไปถามนายอุตมะสาวนายน

คนถือบัตรคนจนสิบสี่ล้านหกแสนคนเนี่ย

แล้วก็ใช้เงินไปซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็น

ก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังเนี่ย
ไปดูแล้วก็สื่อสารให้ผู้ถือบัตรเข้าใจ
วัตถุประสงค์ของการใช้เงินต่อไป
ซึ่งก็เชื่อนะคะว่าเมื่อเตือนแล้วเนี่ยคนถือบัตร
ก็คงจะไม่เอาเงินไปซื้อของผิดวัตถุประสงค์อีก

แต่ถามว่าจะยึดบัตรสวัสดิการคืนไหม
คือเอาจริงนะพูดกันตรงเลยนะคะ
คือพอคุณแจกไปแล้วเนี่ยเงินเท่ากับเป็นของเขา
เขาจะใช้อะไรเป็นสิทธิ์ของเขา
มันจะตรงตามวัตถุประสงค์ที่คุณอยากจะให้เขาใช้หรือเปล่า

ถึงบอกว่าการให้เงินกับการให้
เขาเรียกว่าอะไรนะวิธีการหาเงินค่ะ
อันไหนมันจะช่วยแก้ปัญหาได้ดีกว่ากัน
ไม่ควรเอาปลาให้เขาแต่ควรเอาเครื่องมือในการจับปลาให้เขา
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปทำอย่างไม่ถูกวิธี
คือเราบังคับคนสิบกี่คนอะคุณสิบสี่ล้านหกแสนคนเราบังคับ
อยากให้เขาเอาปลาไปกินแต่เขาเอาปลาไปขายต่ออะไรแบบนี้
คือจะบอกว่าตัวเลข สิบสี่จุดหก ล้านคนที่ไปตราหน้าให้เขาว่าเขาเป็นคนจนเนี่ยนะ
บางคนก็ไม่ได้จนจริงจนปลอมเยอะแยะไป
เพราะฉะนั้นมันเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณโดยเปล่าประโยชน์จริงนะ
เราเข้าใจแล้วค่ะว่าคนจนตอนนี้คือคนไม่จนก็อยากจนแล้ว
ถูกป่ะได้ของเปล่าได้เงินฟรี ก็มีเงินใช้
มันเป็นนโยบายที่มันถูกต้องหรือเปล่าล่ะถูกไหม
เดือนด้วย หนึ่งพัน ต่อหนึ่งคน